ไปดูเรื่องหนึ่งค่ะที่เรียกว่าสร้างความชุลมูลวุ่นวายให้กับเจ้าหน้าที่
เพราะไปวิ่งจับนักพนัน
งานนี้วิ่งกันปาราบเลยค่ะ

คือผมเห็นใจเจ้าหน้าที่นะ

ขอวิ่งก่อนดีกว่านะคุณดูสิ
แล้วเนี่ยนะอยากจะบอกว่าเป็นบรรดา
นักพนันที่รวมกลุ่มกันจำนวนมากที่สุดอีกแห่งหนึ่งเหมือนกัน

พอเจ้าหน้าที่บุกมาถึงพื้นที่

ก็สามารถจับได้นะ
บางคนก็วิ่งแบบไม่คิดชีวิตเลยนะคะ

เกือบร้อยชีวิตจับได้ยี่สิบสามคน
เป็นผู้ชายยี่สิบสองเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
อายุช่วงสักสี่สิบถึงเจ็ดสิบปี
โอ้ก็วิ่งไม่ทันเขาอะเนาะ

ไม่ได้ไกลก็อยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชม
เขาเล่นกันอยู่ที่กระท่อมกลางทุ่งนา
ข้างโรงเรียนชุมชนบ้านลาดวิทยา
อำเภอกันธรวิชัยจังหวัดมหาสารคาม

นาฬิกาบอกเวลาอีกสองเรือน

กระดาษโพยราคาต่อรองไก่ชนห้าแผ่น

แล้วก็ยังมีปากกาแล้วก็เงินด้วย
นอกจากนี้คุณก็ยังพบ

ใส่กระสอบไปเลย ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไหม
ไม่ใช่งูเหลือม เก็บใส่กระสอบ
เดี๋ยวคืนให้เจ้าของถ้าเขาจับได้นี่แหละไม่แค่นั้น
รถจักรยานยนต์ที่จอดกว่าห้าสิบคัน

ก็รวบไว้เป็นของกลางทั้งหมดเลยนะคะ
ส่วนนักพนันเองก็โดนไปสองข้อหาหน่อ

ร่วมกันกับพวกที่หลบหนีลักลอบ

เพื่อพนันเอาทรัพย์สินโดยไม่ได้รับอนุญาต

ฝ่าฝืนประกาศหัวหน้ารับผิดชอบ

ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงเรื่องการห้ามชุมนุม
ห้ามทำกิจกรรมมั่วสุมกันนั่นแหละ

นำตัวผู้ที่ถูกจับกลุ่มได้ทั้งหมด

ดำเนินคดีรับโทษกันไปตามกฎหมายล่ะจ้า

คือเวลาว่างอาจจะมีแต่ก็